อัปเดตเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีอุบัติเหตุเครนล้มทับเสาไฟฟ้า
แล้วก็ไปล้มล้มทับรถเก๋งด้วยเบื้องต้นมีผู้ติดอยู่ในรถเครนหนึ่งคันแล้วก็รถเก๋งหนึ่งคันนะคะ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยสารแดงสองถนนศรีลมเขตบางรักค่ะ
เสาไฟฟ้าเนี่ยที่ถูกเครนล้มทับก็ล้มลงมาทับรถยนต์ที่จอดอยู่ในซอยอีกทีนึงก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยประสานการไฟฟ้ามาตัดกระแสไฟแล้ว แล้วก็เร่งทำการช่วยเหลือคนเจ็บนำส่งโรงพยาบาล
นอกจากนี้มีรถจักรยานยนต์ถูกเสาไฟฟ้าทับหนึ่งคัน แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เพราะว่าคนขับเนี่ยวิ่งหนีทัน
ล่าสุดในที่เกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูอยู่ระหว่างการให้ความช่วยเหลือค่ะ
ให้นำรถเครนขนาดใหญ่เข้ามายกเสาไฟฟ้าแล้วก็รถเครนขึ้น
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันล้มกีดขวางถนนทุกช่องทางวันศุกร์สีลม
ก็ช่วยกันเนอะรถติดแน่นอนเลย
แต่ว่าวันนี้น่าจะเคลียร์ให้แล้วเสร็จก่อนที่จะถึงช่วงเย็น

นั่นน่ะสิ ค่ะใครที่ใช้เส้นทางนั้นนะคะ
ศึกษาเส้นทางหลีกเลี่ยงด้วยนะคะ